กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าจะผ่านพ้นวันแม่ไปแล้วแต่ก็ยังไม่กี่วันยังอยู่ในบรรยากาศอยู่แล้วก็เลยจะพาลูกหล่อๆเนี่ยมาบอกต่อคุณผู้ชมเขาบอกว่า เห็นแล้วอุ้ยหล่อขนาดนี้ ห่อให้ด้วยแล้วก็ซ้อมไหว้ แม่เขาไว้ให้สวยๆเลยแล้วกัน นะคะ ค่ะคุณเออ จ้ะ เออ ค่ะ คุณ
ตัวเขาสูงนะ สะดวกสบาย
แล้วก็มีผลงานประกบดาราดังมามากมายแล้วนะคะ
ใครจะไปรู้ว่ากระทิงคนนี้เป็นนุ่มเหนือนะเจ้าเป็นนุ่มเชียงรายค่ะ
แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะหล่อได้ขนาดนี้นะคุณ
เขามีปมมาก่อนปมที่ว่าคืออ้วนมากนะฮะ

ไม่คิดว่าลูกชายจะกลายมาเป็นดาราได้ค่ะ
ก็แม่ก็ภูมิใจนะคะว่าลูกมาถึงขนาดนี้ได้นะคะ
เมื่อก่อนคิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นเพราะตัวอ้วนมากนะ
ไม่มีแววจะเป็นดาราเลยตัวอ้วนกลมบล็อกเลย
เขาเล่นบาสแล้วแม่ก็ให้ทานนมมากเลยนะ
นมนี่ไม่ขาดมากเลยเขาจะทานนมเก่งมาก

กำลังดูใจกันอยู่มั้งคะ
ใช่หรือเปล่าก็มีดูกันอยู่มั้ง
ก็บอกแม่ตลอดก็บอกแม่ว่าแบบมีคุยนะอะไรอย่างนี้ครับ

เอาไปต่ออีกบ้านหนึ่งดีกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งหนุ่มอยากแนะนำเหมือนกัน
ชื่อว่าน้องพีคกองทัพหน้าคุ้นไหมคุณพ่อเขาน่ะ

อายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
ลูกชายสุดรักสุดห่วงของพ่อปราบยุทธพิชัย
ควงมากับคุณแม่ธัญวัลสวยสะพรั่งเลยทีเดียวนะ
นี่คุณแม่นะคะบอกเลยว่าสวยจริงแล้วก็บอกกับเราด้วยว่าตอนนี้แม่เนี่ยปวดหัวมาก
เพราะอะไรมีแต่คนมาสมัครเป็นว่าที่ลูกสะพ้าย
แม่ได้แอบไปอ่านคอมเมนต์ที่เวลาสาวมาเมนต์
ก็ไปอ่านเหมือนกันว่าหลายคนอยากเป็นสะพ้าย
ก็ ไม่ห่วงอะค่ะก็คือถ้าเขาชอบใครคุณแม่ก็ชอบคนนั้นเหมือนกันค่ะ
บอกรักแม่หน่อยค่ะวันแม่
พันเสือถ้าพี่ทำอะไรไม่ดีไปพี่ก็อยากจะขอโทษ
พี่อยากจะบอกว่าพีครักคุณแม่มากครับผมก็อยากจะขอบคุณแล้วก็
ที่รักคุณแม่นะครับอยากจะบอกแค่นี้ครับผมไม่มีอะไรมาก
โอ้น่ารักเนอะพี่แจไม่รู้ว่าพี่แจอยากแทรกแทนคุณแม่เขาใช่มั้ย
ฉันว่านะสวัสดีเป็นขอเป็นลูกสะพ้ายไปเรียบร้อย
ก็เอาละกันเป็นว่าวงการบันเทิงก็เปิดต้อนรับนะคะทั้งกระทิงแล้วก็อีกคนนึงชื่ออะไรนะน้องพีค
ค่ะด้วยละกันนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณผู้ชม